อีกหนึ่งคดีนะครับครอบครัวของนักธุรกิจสาวก็คือคุณเชอรี่นะฮะ
เดินทางไปที่สนโชคชัยไปตรวจสอบรถเบ้นของผู้ตายที่ผู้ต้องหานั้นขับไปจอดทิ้งไว้ที่จันทบุรี
ตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะหลบหนีเพียงลำพังแล้วก็ไม่มีคนให้การช่วยเหลือนะครับ
นายอำนวยวิชัยโชธอายุ หกสิบหก ปี แล้วก็นายบัณฑิตตั้งวิบูลพาณิชย์อายุ สามสิบ ปี
น้องชายของนางสาวทิติมาตั้งวิบูรพาณิชย์อายุ สามสิบเก้า ปีหรือว่าเชอรี่
เชอรี่เนี่ยคนรู้จักกันดีครับในฐานะเป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงนะฮะ
แล้วก็เธอถูกฆาตกรรมตีด้วยไม้เบสบอลจนเสียชีวิตคาห้องพัก
ซึ่งรถคันนี้พบอยู่ในอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี

บัณฑิตก็บอกว่ารถคันนี้เป็นของลูกสาวจริง
แต่ว่าส่วนใหญ่นายอัศยาชัยพาอายุสามสิบสามปีหรือว่าโก้
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาเป็นคนใช้เป็นคนขับอยู่ตลอดเวลา
ส่วนทรัพย์สินที่หายไปคือเงินสดสองแสนบาท
พี่สาวได้ถอนออกมาจากธนาคารกระเป๋าหลุยวิตอง
ภายในก็มีกุญแจรถคันอื่นบัตรเครดิตกำไรทองคำแหวนทองคำอยู่
ขณะที่พ่อของผู้ตายบอกว่าอยากให้คนร้ายมอบตัวโดยเร็วนะครับ
แล้วก็ทราบว่าคนร้ายหลบหนีไปเพียงลำพังไม่ได้มีผู้มีอิทธิพลเข้าไปช่วยเหลือหรือว่าให้การสนับสนุน
ส่วนภาพจากกล้องวงจรปิดที่พบว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนั่งรถไปกับคนร้ายด้วยเนี่ย
ตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่แต่ว่ายังไม่มีการออกหมายจับเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับ
ขณะนี้กำลังประสานงานกับเจ้าหน้าที่ประเทศเพื่อนบ้านเพื่อติดตามตัวแล้วก็เบื้องต้นคนร้าย
ไม่ค่อยได้ไปบริเวณนั้นคาดว่าจะไม่รู้จักกับผู้ที่มีอิทธิพล
ไปฟังเสียงของทางตำรวจกันหน่อยครับ

ซึ่งจะทราบผลประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน
แล้วก็ได้ประสานครอบครัวของผู้ต้องหาเพื่อขอข้อมูลเบื้องต้น
ซึ่งก็ได้ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ระดับหนึ่งครับ